มีคนร้ายเข้าไปขโมยทอง
ผู้จัดการร้านทองวิ่งตามออกไป

พยายามใช้สกิลในการเกลี้ยกล่อมคนร้าย
คนร้ายก็สองจิตสองใจ

เดินเอาทองกลับมาคืนที่ร้านเองเลยนะครับ

ต้องถูกดำเนินคดีถูกจับกันไปนะครับ

ไปตรวจสอบเหตุการณ์เป็นคนร้ายวิ่งราว

ตั้งอยู่ข้างบขศ
ในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำ
นายพิพัฒน์ผลเดชฮิรันวรดิต
อายุสามสิบแปดปีเป็นเจ้าของร้านทองบอกว่า

อายุสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีครับ

เขาก็นำสร้อยให้เลือกหกเส้น

นี่แล้วก็ฉกออกไปหนึ่งเส้นสองบาทใส่กระเป๋า

แต่คนร้ายพยายามเดินออกจากร้านไป
จังหวะนั้นเขาปิดประตูอัตโนมัติทันที

คนร้ายใช้กำปั้นทุบประตูอยู่หลายครั้ง

ออกจากร้านไปหลังจากนั้นมีนายสุรเดช

เขาก็ไปเจอคนร้ายพยายามพูดเกลี้ยกล่อม

ก็พยายามคุยกันไปคนร้ายก็เหมือนสองจิตสองใจ

นะฮะเดินกลับมาเอาทองมายื่นใส่มือให้เลย
แล้วก็เดินจากกันไปคนละทิศคนละทาง

ยอมความได้ก็ต้องเร่งตรวจสอบ

ข้อหาวิ่งราวทรัพย์ต่อไปนะครับ